โอ้เดี๋ยวจะให้ดู เออจะให้ดูเหตุการณ์เนี้ย เป็นเหตุการณ์ผัวเมียทะเลาะกัน แล้วทะเลาะกันอยู่นะ เออ ฮะ อ้าว ครับ
ผัวเนี่ยนะกระเตงลูกอยู่ข้างนึงนะ แต่อีกมือนึงน่ะตบเมีย ตีเมีย โอ้ เฮ้ย
แล้วจังหวะนั้นนะคุณผู้ชมพลเมืองดีไปเห็นพอไปเห็นพยายามจะเข้าไปช่วยค่ะ
จะห้ามทับห้ามศึกปรากฏพลเมืองดีซวยค่ะ

เห็นเลย ผัวเนี่ยลูกศรแดงเมียลูกศรเหลืองและพลเมืองดีลูกศรเขียวครับ
คนเขียวคือคนซวยใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะอะไรโดนซัดเปรี้ยงเขาไม่ให้ทีนึงอะ
นี่ขนาดมาช่วยห้ามทัพห้ามศึกนะ และเห็นจังหวะกางเกงเหลืองๆนี่ไหม เห็นไหมนี่คือลูกน้อยอะผัวอะอุ้มอยู่ ด้วยอะคือลูกก็ห้อยตองแตงตองแตงอยู่อีกข้างหนึ่งก็ตีเมียตบเมีย โอ้ย เหตุการณ์เนี้ยชาวบ้านที่เห็น อยู่เนี่ยใจไม่อืมอืมอืม อ๋อ โอ้โอ้ยเอาลูกออกก่อน โอ้ย
ดีล่ะค่ะ แล้วเมียก็ตะโกนร้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องตะโกนอยู่แบบนี้ค่ะ
พลเมืองดีน่ะเป็นเพื่อนของฝั่งผู้หญิงนะเข้าไปจะคุยจะเคลียร์ไง
ปรากฏว่าอ้าวฝ่ายผัวสาวหมัดใส่หน้าแล้วทำท่าจะชก

เมียน่ะจะต้องมาห้ามทับแทน
นี่เกิดขึ้นอยู่ริมถนนที่โคราชค่ะ

ไปคุยไปคุยกับ ฝั่งเมีย
ชื่อว่านางสาวบีเรียกแบบนี้ละกันคุณผู้ชม
นางสาวบีเนี่ยคือคนที่โดนผัวทำร้ายนะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยคบกับผัวเนี่ยชื่อวิสรุธมา
บมาหกปีแล้วจ้ะมีลูกด้วยกันคนนึง
ก็คือน้องกางเกงสีเหลืองที่อุ้มผัวอุ้ม

แล้วนี่เป็นภาพที่ตัวคุณบีเนี่ย
เปิดมือถือแล้วเอาให้นักข่าวดูนะ
ว่าที่ผ่านมาคบกันตลอดหกปีน่ะ
โดนผัวตีมาตลอดมีแค่ช่วงเดียวเท่านั้นแหละ
ตอนหนูท้องพี่ตอนหนูท้องผัวหนูมันไม่ทำหนู
แต่พอหนูคลอดลูกเสร็จแล้วมันก็กลับมาตีหนูเหมือนเดิม
คอหนูที่เป็นรอยเนี่ยโดนบีบคอ
โดนเอาสายไฟมัดมือโดนซ้อม

ทนไม่ไหวค่ะคุณบีขอเลิก
แต่ฝั่งผัวก็ตามมาระรานตลอดเลย
ก่อนหน้านี้นะแจ้งความไปแล้วหลายรอบ
แต่เรื่องน่ะมันไม่ได้คืบหน้า

จนเมื่อวานพาลูก
แล้วก็เพื่อนไปโรงพยาบาล

คือผัวเธอต้องเข้าบำบัดยาเสพติด
แล้วตัวเธอเนี่ยตัวคุณบีเนี่ย

แปลว่าการบำบัดเนี่ย

เจอผัวขี่มอเตอร์ไซค์มามาดักรอเลย
แล้วพยายามถีบรถของเธอให้ล้ม

แล้วหลายรอบ แจ้งความจนตำรวจจำหน้าได้อะ แต่ทำไมอะมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยที อ้อ อ๋อ โอ้
อยากฝากตำรวจที่สภ.เมืองนครราชศรีมานะ
คือตัวเธอเองบอกว่ารอบนี้ตำรวจคะ
จัดการอะไรให้ทีเรื่องลูกเนี่ย

แล้วเธอบอกว่าเธออยากได้ลูกคืน
อยากดูแลลูกคืนแล้วอยากไกล่เกลี่ยกับ
ตัวอดีตสามีเนี่ยที่โรงพักอีกครั้งหนึ่ง

คือแย่งไปจากอ้อมอกเลย
แล้วลูกก็ห้อยต่องแต่งแล้วก็อีกมือนึงก็ตบอย่างนี้